ทีคิงคู่ขวัญครับพาไปที่เชียงรายกันหน่อย
ร้านกาแฟแห่งนี้กำลังหอมกลิ่นกลุ่นของกาแฟครับ
ปรากฏว่าลูกค้าคนนี้เดินเข้ามาแล้ว
ไปมองอยู่ที่ชั้นวางของแล้วไปเอื้อมหยิบกรอบรูป
เป็นกรอบรูปพระครับเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนนะครับ ค่ะ
เอากรอบรูปลงมาเสร็จปุ๊บเอามาทุบทุบทุบทุบทุบ
แล้วปาลงพื้นเลยอะ วงจรปิดจับภาพชัดไปดูครับ โอ้ย อืม เดี๋ยวขอเปิดตรงนี้หน่อยนะเจ้า
งงไหมฮะ
เออเดี๋ยวนะคุณคิงเขาเป็นลูกค้าเหรอคะ?
เป็นลูกค้าครับ แล้วเขาก็ดูท่าทางแต่งตัวก็ดูดีอยู่นะ
แต่งตัวปกติมากแต่ก็งงเหมือนกันว่าสิ่งที่เธอทำ
ทำไมมันแปลกๆล่ะ ที่หยิบลงมานี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ ค่ะ
เกือบสิบโมงครับเมื่อวานนี้ร้านกาแฟแห่งนี้อยู่ในจังหวัดเชียงรายครับ
เอื้อมหยิบมากรอบรูปนี้เป็นกรอบรูปพระนะครับเป็น
ภาพวาดลายเส้นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนะครับ
เอาทุบเสร็จปั๊บปลาลงพื้น

งงกันทั้งร้านครับพนักงานก็งงอ้าวยังไงดีอะ
ลูกค้าคนอื่นก็งงเห็นไหมฮะทุกคนมองมาเหมือนกันหมดเลยอะ
ค่ะ เธอเดินไปคุยกับลูกค้าคนอื่นในร้าน
แล้วหันกลับมาจ่ายเงินค่ากาแฟและขนม หนึ่งพันสามร้อย บาท
แล้วบอกว่าเป็นค่าเสียหายกรอบรูปด้วย
เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเคลียร์กับเจ้าของร้านเอง

งงค่ะดิฉันก็ยังนั่งงงอยู่ตอนณเวลานี้ค่ะ

ตักผงโกยมาโกยขยะอะไรต่าง

ครับเดินกลับมายังมีอารมณ์มาเอากาแฟที่สั่งซื้อขนมเพิ่ม
และจ่ายเงินเป็นค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น เจ้าของร้าน ค่ะ
กลับมาก็งงเหมือนกันบอกว่าไม่เคยเจอหน้าผู้หญิงคนนี้มา
ก่อนด้วยนะไม่รู้เหมือนกันว่าเธอทำแบบนี้ไปทำไมปกติแล้ว
เนี่ย คือกรอบพระแบบนี้นี่ไงครับคุณขวัญคุณผู้ชม เป็นพระ อืม
เจ้าแสนแซ่ทันใจในพื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย
เห็นไหม เป็น พระพุทธรูปสมัยโบราณอะลายเส้นสวยงามเลยเขา บอกว่า อ๋อค่ะ
ชาวพุทธก็จะนับถือนะถือว่าเป็นของสูงเขาก็จะตั้งไว้ที่
แบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นสิริมงคลกับร้านค้าของเขา
เป็นที่ยึดเหนียวทางใจด้วยแล้วทำไมมาทำแบบนี้
วันที่เปิดร้านวันแรกได้กรอบรูปนี้มา
ก็ถือว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักและเคารพก็เป็นสิริมงคล
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยเจ้าของร้านงงมากครับ
คิดว่าเขาน่าจะมีอาการ ทางทางจิตหรือเปล่า
ว่าปกติคนทั่วไปครับเนาะ คนอย่างคนไทยเนี่ยเมืองพุทธอยู่แล้วอะ
รูปพระรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่ที่สูงมีอะไร
แล้วผมเห็นผมก็โมโหนะเพราะจู่เอารูปเนี้ย
รูปพระเนี่ยมันเป็นรูปที่ เปิดร้านวันแรกเปิดร้านวันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเขาเอามาฝากมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาโยนมาอะไรอย่างนี้
มันก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ

เพราะว่านอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกรอบรูป
ที่เป็นกรอบพระแล้วก็ยังมีแก้วน้ำของตกแต่งป้ายโฆษณา

เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าจากทางคุณตำรวจด้วย
แล้วก็จากผู้หญิงในวงจรปิดด้วยว่า
เธอมีคำชี้แจงทำไปทำไม
ไม่ชอบกรอบรูปนั้นเหรอ เนี่ยเอกสารที่ไปแจ้งตำรวจมาแล้ว

แต่ว่าเราจะไม่ชอบอะไรเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำใช่ไหม

ซื้อขนมเพิ่มจ่ายพันสาม
เดี๋ยวเราติดตามว่าเธอจะมีคำชี้แจงยังไงเพิ่มเติม
เรื่องนี้ต้องตามเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันนะคะ